ส่วนเรื่องของคดีข่มขืนและทำร้ายร่างกายผู้ช่วยพยาบาลนะคะ
ทางด้านของตำรวจบุรีรำวันนี้กว่าร้อยนายค่ะ
คุมตัวผู้ต้องหาวัย ยี่สิบสี่ ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่มามุงดู
แล้วก็จ้องเตรียมที่จะรุมประชาทัณฑ์ด้วยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นวินาทีที่ชาวบ้านนับพันคนรุมประชาทัณฑ์นายปกครองดินไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ขณะที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
บริเวณป่าข้างทางริมถนนสายอำเภอลำปลายมาศ
อำเภอคูเมืองตำบลคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
หลังก่อเหตุถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ช่วยพยาบาลล้ม
และลงมือทำร้ายร่างกายและข่มขืน
ซึ่งตลอดการทำแผนครั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องประกาศขอร้องให้ชาวบ้าน

เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรม

ก็ยังไม่สามารถต้านแรงของชาวบ้านได้
พากันฝ่าวงล้อมแล้วก็กรูเข้ามา

จนเกิดเป็นเหตุชุลมุนกันอยู่พักใหญ่
และยังตะโกนเรียกร้องอยากให้ประหารชีวิตผู้ต้องหาด้วย

ระหว่างทางขับสวนกับผู้เสียหาย

ขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้เสียหายไปค่ะ

ถีบรถจักรยานยนต์ผู้เสียหายให้ล้มลง

หยิบโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย
ก่อนหลบหนีไปที่จังหวัดจันทบุรี
ถูกตำรวจจับกุมได้ในที่สุด

เคยก่อเหตุกระทำชำราวเด็กหญิงชั้นป หก

ยินยอมรับการชดใช้ค่าเสียหายแล้ว
แต่ทางเจ้าหน้าที่จะรื้อคดีขึ้นมาใหม่

ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ